หายตัวไปจากบ้านร่วมสัปดาห์แล้ว

เพราะว่าคือน้องกลับมาที่บ้านแล้ว
คุณน้าเองก็พามา

พามาให้ตำรวจสอบปากคำ
คุณผู้ชมมาดูกรณีนี้กันหน่อยนะ

ตามหาน้องนักเรียนหญิงอายุสิบสี่ปี

หายตัวไปจากบ้านตั้งแต่ ยี่สิบสี่ มกราคม

ที่สุดแล้วตอนนั้นที่หายตัวไปเอง

พร้อมกับ ให้

ถ้าเกิดว่าใครทราบบอกว่าให้ติดต่อกลับหน่อยนะคะ

ณคาจภูอายุ สามสิบเก้า ปี
เป็นชาวบ้านตำบลเวียงอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่

อายุสิบสี่ปีที่หายตัวไปเนี่ย
มาพบกับพนักงานสอบสวนสพฝาง

เป็นคนไปแจ้งความกับตำรวจ
บอกว่าหลานสาวหายไปจากโรงเรียน

คนที่ไปแจ้งความเล่าให้ทีมข่าวฟัง
บอกว่าปกติน้องคนที่หายตัวไปจะออกจากบ้านไปโรงเรียน
สักประมาณหกโมงครึ่งตอนเช้า
แต่มาทราบจากเพื่อนแล้วก็รอปภของโรงเรียนว่า
น้องอายุสิบสี่ปีก็คือมีศักดิ์เป็นหลานของตัวเองเนี่ยนะคะ
หลังจากที่ไปโรงเรียนตอนเช้าแล้วเก้าโมงครึ่งในวันเดียวกัน
ก็ออกจากโรงเรียนไป จนค่ำค่ะน้องก็ยังไม่กลับบ้าน
ของวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมา
ผู้ปกครองก็เกรงว่าอาจจะเกิดอันตราย
ก็เลยมีการแจ้งความไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ตอนนี้ล่าสุดน้องปลอดภัยแล้วนะคะคุณผู้ชม
ส่วนถามว่าน้องใครพาน้องไป
น้องไปกับใครไปอยู่ที่ไหนไปทำอะไรบ้าง
สัปดาห์ที่ผ่านมาตอนนี้ตำรวจบอกว่า
ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดต่างนะคะ

เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
จังหวัดเชียงใหม่นำตัวน้องไปดูแลก่อน
เอาให้ทุกอย่างมันเคลียร์ก่อนนะคะ
แล้วเดี๋ยวจะเชิญตัวน้องมาสอบปากคำเพิ่มเติม

เนื่องจากว่าตัวน้องเองก็ยังคงเป็นเยาวชนอายุ สิบสี่ ปีเอง
เอาละแต่ว่าที่สุดแล้วน้องปลอดภัยก็ยินดีด้วย